มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงเขาไปร้องเรียนบอกว่า
ของที่เธอวางเอาไว้หน้าแฟลต
เตรียมจะย้ายออกไป ไม่ใช่ขยะ อ่า ครับ
ขนของเธอออกไปมูลค่าเป็นแสนบาทนะคะ
เอาไปทิ้งโดยที่ไม่แจ้งล่วงหน้า

เป็นเรื่องสิคะเออเป็นเรื่องสิเป็นเรื่องสินะคะ

พนักงานเก็บขยะเทศบาลนครปากเกร็ด
ขนข้าวขนของของเธอไปทิ้งโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตอะ
คุณกณิตถาบอกทีมข่าวบอกกลางเดือนมิถุนายนปีก่อน
ขนข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์เครื่องมือก่อสร้าง
เสื้อผ้าชุดนักเรียนของลูกสาวรวม

เอามากองไว้หน้าตึกการเคหานนทบุรีสอง
รอเวลาจะขนย้ายไปบ้านแฟนที่ระยอง
เพราะว่าเจ้าของห้องเขายกเลิกสัญญา
เนื่องจากเธอติดค้างค่าเช่า

ก็มีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกจังหวัด

บอกเนี่ยของที่ขนมากองไว้เนี่ยพนักงานเก็บขยะ

ใครเป็นคนอนุญาตให้ขนของของเธอไป
ซึ่งก็ไม่ได้คำตอบไม่ได้รับคำตอบก็เลยไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ด
จนถึงตอนนี้เธอบอกว่ายังไม่มีความคืบหน้านะคะ
พอสอบถามไปที่เทศบาลนครปากเกร็ดก็รับปากบอกจะดำเนินการให้
แต่เรื่องมันก็เงียบหายไปค่ะ
คือวันนั้นคือทางเจ้าของบ้านเขาพาพี่ตำรวจตั้งแต่ต้นนะคะ
พอพี่ตำรวจมาขนเข้าของลงมาแล้วก็มาฝากข้าวของไว้ตรงนี้
กับทางนิติบุคคลว่าหนูฝากไว้ก่อนนะ
แล้วพอสักพักนึงคือเราไปติดต่อทางพ่อแม่แฟนว่าเราจะย้าย
ทีนี้เสร็จคือพอตอนนั้นคือโควิดเข้ามา
ที่ว่าเขาห้ามไม่ให้รถข้ามเขตกันอะไรกันเพราะกลัวติดเชื้อ

แล้วกว่าหมดโควิดกันถึงจะค่อยเข้ามาขน
มาวันที่ยี่สิบเก้าพี่เขาได้มาบอกว่าเนี่ย

เมื่อหนูฝากเขาไว้ทำไมพี่ไม่โทรหา

มีชุดนักเรียนเข้าของน้องรองเท้า
พวกของใช้ทั้งนั้นเลยที่เขาเอาไป
โอ้โหเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นเลยค่ะ
คนที่ฝากไว้ก็ไม่รู้ใครรับฝากหรือยังไง
แล้วคนขนก็ได้ถามหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่มูลค่าเธอบอกว่าเป็นหลักแสน
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายนะคะทางสพปากเกร็ด
ก็นัดให้คู่กรณีสามฝ่ายเลยมาพูดคุยกัน

ที่เป็นภาพภาพเดียวที่เป็นการเห็นของครั้งสุดท้าย

ค่าชดใช้สิ่งของทั้งหมดเป็นเงินหนึ่งแสนบาทนะคะ
เทศบาลนครปากเกร็ดและนิติบุคคลปฏิเสธบอก
ไม่สามารถรับข้อเสนอนี้ได้เพราะไม่มีอำนาจ
ก็คงต้องให้ผู้เสียหายไปฟ้องร้องเอาเองค่ะ